เดี๋ยวมาช่วงนี้บ้างค่ะเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
มาถึงแล้วเดี๋ยวจะพาไปวันนี้พาเที่ยวด้วย พากินด้วย อ่า
เอาเที่ยวก่อนละกันค่ะชวนดอมนะชวนคุณผู้ชมนะไปเที่ยว
อันนี้คือเขาเปิดเส้นทางเที่ยวแห่งใหม่ที่จังหวัดสตูนค่ะ
ที่สตูนเนี่ยพาไปทั้งดูถ้ำดูธรรมชาติ แล้วก็ไปพายเรือกันด้วยค่ะ

โอ้โหเนี่ยพาไปเที่ยวแล้วมีกิจกรรมให้ทำเพียบเลยค่ะ
สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาที่จังหวัดสตูนเนี่ยนะคะ
เขาเปิดเส้นทางท่องเที่ยวแห่งใหม่
เส้นทางดูสิเห็นไหมเนี่ยสะพานข้ามการเวลา
ต้องบอกว่าที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเนี่ยนะคะ
อยู่ในพื้นที่อุทยานธรณีโลกค่ะ
เส้นทางบกเนี่ยจะมีสองเส้นทางนะ
เริ่มจากการไปชมถ้ำอุไรทองพิพิธภัณฑ์น้ำตกทานปลิวสวนกล้วยไม้
สวนควนคล่องแล้วก็กลุ่มผ้ามัดย้อมอันนี้เส้นทางหนึ่งแล้วนะ
ส่วนเส้นทางที่สองเนี่ยจะพาไปล่องแก่งวังสายทอง
น้ำตกวังสายทองถ้ำทะลุแล้วก็กลุ่มขนมบ้านหานค่ะ
ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งเส้นทางสุดท้ายไม่ทางบกแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่เป็นทางน้ำเดี๋ยวจะไปเริ่มจากการล่องเรือ
เกาะลิดีนะดอมคุณผู้ชมถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่น่าสนใจมากค่ะ อืม
คือเกาะเขาไม่ได้ใหญ่โตเป็นเกาะเล็กหาดสวยทะเลใส
แล้วถ้าเกิดว่าไปถึงนะอาจจะไปเจอซากดึกดำบันของสัตว์ทะเลในยุคโบราณค่ะ
ใช่ค่ะอยู่ที่เกาะลิดีนี่แหละที่สำคัญค่ะ
แล้วถ้าจะลงไปทำกิจกรรมทางน้ำจะพายเรืออะไรก็ตามอย่าลืมใส่เสื้อชูชีพด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
เอาล่ะทำกิจกรรมไปแล้วล่องเรือเล่นเรือแบบนี้ไปแล้วหิวหรือยัง หิวสิใช้พลัง
ที่ร้านของเขาตั้งอยู่กลางสวนมะพร้าว อ่านี่เฉาะ มะพร้าวโชว์ สำหรับใบชะครามเนี่ยเป็นพืชน้ำริมชายฝั่งทะเลครับที่นำมาแกงใส่ปู โอ้โฮ นี่ โอ้โฮ
เขาบอกว่ารสชาตินี้จะอร่อยเป็นพิเศษแล้วก็ไม่เลี่ยนด้วย
เริ่มจากการตั้งกะทิบนไฟแรงๆครับ
อันนี้ปูไข่โชว์ก่อนนะ นี่แล้วก็เทเครื่องแกงตามลงไป ค่ะ
นี่ใบชะครามทางขวานี่ฮะ นี่แหละน้ำแกงใส่กะทิหน่อย อืม
คนจนเข้ากันครับแล้วค่อยใส่ปูไข่และใบชะครามลงหม้อไป
ลงไปจนสุกครับปรุงรสตามใจชอบเลยนะแล้วก็ตักใส่จาน
กินกับข้าวสวยร้อนๆคุณผู้ชมฮะ นี่เดือดปุดปุดปุดปุด โรยด้วยใบชะครามลงไป โอ้โฮ เนี่ย
คือแค่นี้ดอมถ้าทีวีมีกลิ่นนี่คือ กลิ่นหอมจะทะลุจอมาเลยนะ
ผมอยากจะเดินเข้าไปใกล้ๆจอมากคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม

ก็หิวว่าเที่ยงสิบแล้วว่า เออแต่ถ้าไม่อยากทำเองครับ
เปิดบริการเนี่ยวันอังคารถึงวันอาทิตย์หยุดใช้ตังค์วันเดียวครับ

แต่ถ้าจะไปตราดครับคุณผู้ชมฮะ
หมี่ชมพู หมี่ชมพูนี่
มีชมพูแบบนี้เริ่มจากการเคี่ยวน้ำมะขามก่อนเลยครับ

กับซอสมะเขือเทศให้เข้ากันนะแล้วก็เอาเส้นหมี่ขาวลงไปผัด
จนน้ำแกงเนี่ยมันเข้าเส้นครับ นี่นี่นี่ ค่อยๆ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป อา ผัดก่อนนะ
แค่ผัดกับซอสเนี่ยนะมันก็หอมแล้วนะ นี่มันชมพูแบบนี้นะ
เออแล้วค่อยใส่เส้นหมี่ลงไปหมี่ขาวจนน้ำแกงเข้าเส้น
จากนั้นใส่เครื่องปรุงตามใจชอบเลยครับ ชอบหวานหน่อยก็เติมน้ำตาลนิดนึง
ชอบน้ำปลาชอบเค็มหน่อยใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะฮะ
ดูสิสีสวยแล้วนะ เออใช่นี่แหละฮะ
แล้วก็ยกลงจากเตาครับรอหมี่มันเย็นฮะแล้วก็นำใส่กล่องโรยเครื่องเคียงไป
มีอะไรบ้างล่ะเครื่องเคียง กุ้งแห้ง ถั่วป่นถั่วงอกต้นหอมมะนาวเต้าหู้แล้วก็ไข่เจียวครับอา ค่ะ
แต่ละวันเนี่ยนะแม่ค้าขายขนมกับกับข้าวออนไลน์เขาชื่อคุณต้นหอม
จะมีออเดอร์สั่งหมี่ผัดชมพูโบราณประมาณวันละร้อยกล่องเลยฮะ
ไม่ธรรมดานะเขาขายกล่องนึงกล่องเท่าไหร่อะคะ
บาทคุณน้ำแข็งร้อยกล่องนี่ก็หกพันแล้ว

สนใจสอบถามอยากจะสั่งผัดหมี่ชมพูโบราณก็โทรไปได้เลย ศูนย์ แปด สี่ สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง ครับ
นี่ดูสิคือเครื่องใส่กล่องแบบแน่นเลยค่ะ
นี่ได้เห็นแบบนี้ไปแล้วต่อไปค่ะปิดท้ายกันหน่อย
งานอดิเรกพูดถึงงานอดิเรกบางคนบอกว่าคือการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์

แต่อันนี้นอกจากใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์แล้วได้ตังค์เข้ากระเป๋าด้วยค่ะ

ชอบใช่ไหมงั้นไปดูกันเลยงานอดิเรกนี้ทำแล้วได้เงินค่ะ

นี่เราไปเจอกับคุณยายคำปูนโอสดนะคะอยู่ที่อำเภอประจันตคามที่ปราจีนบุรี
คุณยายก็ใช้พื้นที่ข้างบ้านเล็กเนี่ยเพาะต้นกล้าบัวแดงขายนะคะ
ไปเก็บเง่าบัวแดงเนี่ยจากแหล่ง ธรรมชาติมาเลยเอามาคัดเอามาทำความสะอาดเอาไปผึ่งลมสามวันอืม
แล้วนี่ค่ะดอมคุณผู้ชมดูวิธีการปลูกสิไม่ต้องเปลืองเนื้อที่
คือปลูกใส่ถังพลาสติกแบบนี้มีฝาปิดใช้น้ำเนี่ยไม่เยอะประมาณหนึ่งฝ่ามือ ครับ
ถังพลาสติก๑ถังจะใช้เง้อบัว๕โลกรัมหลังจากนั้นรอไม่ถึงเดือนค่ะ
ดูสิคะยี่สิบวันนี่ ตัดต้นอ่อนขายได้ละกำละสิบบาทโลละร้อย
แล้วต้นอ่อนบัวแดงเนี่ยนะมันมีสรรพคุณด้วยคือจะช่วยเรื่องของอาการร้อนใน
บำรุงธาตุในร่างกายบำรุงหัวใจกระดูกฟันแข็งแรง
แล้วก็มีเงินเข้ากระเป๋าก็ไปศึกษากันได้นะ

เห็นบัวแดงแบบนี้นึกถึงทะเลบัวแดงที่อุดรเลยคุณผู้ชม
ใช่แล้วดูสินี่คือแบบว่ากินแบบสดให้ดู